ชอบมากเลยกีฬาวอลเลย์บอล โอ้สูงมากเลย เมื่อกี้เดินไปตรงนู้นมา ผิดหน่วย ใช่เหรอ แปดสองสี่ อ๋อแปดศูนย์เจ็ด ของเราแปดสองสี่ แปดศูนย์เจ็ดครับ ครับแล้วดา เท่าไหร่นะครับ แปดสองสี่ค่ะ
โอเคอ่าเสยผมนิดนึงผมอะผมเออเออโอเคอ่าเอียงนิดนึงครับโอเคอ้าวโอ้โหเยี่ยม ผมปิดอะตัวผมปิด

ขอบคุณมากครับ